บางคนมีผุพองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

และสามารถจะทำให้เกิดแผลเป็นที่ถาวรได้

ปัญหาคือเพราะว่ามันมีเครื่องปลอมเยอะมาก

ใช้ระยะเวลาในการรักษานะคะ

ตอนแรกเรายอมรับว่าโปรโมชั่นดีราคาดี
ปรากฏว่าผลลัพธ์ของเราไม่เป็นเหมือนของคนอื่น

โปรโมชั่นที่แย่ล่ะ
อยู่ให้มีไม่เหมือนชีวิต

ที่เมื่อไม่สดบ

มากยุ่งสุดท้ายไปเรียบร้อย